เนี่ยพี่ก็บอกไม่รู้ทุกวันนี้อย่าหาพี่โลกสวยอะ

ดูง่ายยิ่งกว่าหวยใต้ดินอีก

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ

ปรากฏจับกลุ่มนายสุวัสดิ์

ไปนางจับนางสาวสุมารีเลิศกิจภัยศาล

แล้วก็อาวุธปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็ไปที่นี่ที่ขอนแก่นอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ เสียนุกเสียนุกหรือนายประพุทธเนี่ยนะฮะ
รัฐธิสูงเนินอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยผู้ต้องหาร่วมกันให้มีการพนันฟอกเงิน
ตัว ตัวนึงนี่แบบหลัก หมื่นขึ้นไปเลยนะเออ แล้ว แต่ตัว หลายหมื่นถูกต้อง
รวมถึงมีห้องที่ถูกต่อเติมกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นห้องขุดบิตคอยน์หรือคริปโต
สำหรับเครือข่ายดังกล่าวเนี่ยถือเป็นเครือข่ายใหญ่
เครือข่ายใหญ่ระดับต้นของประเทศเราแล้วนะครับ
มีการทำรูปแบบขบวนการมีโครงสร้างการบริหารจัดการเป็นสัดส่วน
แบ่งหน้าที่บริหารจัดการอย่างชัดเจนมีฝ่ายการตลาดเห็นไหม

ซึ่งเขาทำกันมาเป็นสิบปีแล้ว สิบปีแล้ว ปี
โดยเสียนุกนะฮะนายประพุทธเนี่ยแล้วก็เสียโก้นายสุวัสดิ์เนี่ย
เป็นกลุ่มนายทุนเบื้องหลัง ก็จับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วบางส่วน
โดยเฉพาะนางสุมารีเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีเนี่ยแม่ยายของนายสุวัสดิ์หรือเสียโก้เนี่ย
ซึ่งเป็นนายทุนเครือข่ายดังกล่าวก็มีการตรวจยับตรวจอายึดอายึด ทรัพย์สิน นะฮะ อายัดอ่า
รถยนต์อยู่หรู ยานพาหนะอีกจำนวนมากขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวม
เพื่อสรุปผลการปฏิบัติการโดยเชื่อว่าเขาสามารถทำลาย
พนันออนไลน์ที่มีอยู่มากกว่าห้าร้อยเว็บได้อีกด้วย
มันก็เกิดใหม่ขึ้นใช่ได้ คืออันนี้มันยากเพราะว่าจะไปว่าตำรวจไม่เก่งมันอยู่เมืองนอกไง
ใช่ค่ะ จริงค่ะ มันอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราไง
ก็ยิงเข้ามาอย่าลืมว่าทุกวันนี้มันมีทั้งแบบอินเตอร์นงอินเทอร์เน็ตยิงเข้ามา อืม วี พี อง วี พี เอ็น อะไรอย่างเงี้ยคือ
มันได้หมดจริงก็เขาก็ทำเต็มที่แล้วแหละก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตากัน
คือถ้าไม่มีคนเล่นมันก็เกิดไม่ได้แต่ห้ามได้ไหมล่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา